สถานที่ที่เป็นวิถีชีวิตสถานที่ที่เป็นเรื่องของวัฒนธรรมที่งดงามนะครับ
ดังนั้นอย่ารอช้ากันเลยพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันเลย

ภาคตะวันออกเชียงใต้ของมณฑลกุ้ยโจ
ได้รับการขนานนามว่าเป็นอาณาจักรแห่งขุนเขา
เป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวที่รัฐบาลจีน
กำลังเร่งประชาสัมพันธ์ให้ต่างชาติไปสัมผัสความงดงาม
คณะทัวร์สำรวจเส้นทางท่องเที่ยวทางธรรมชาติ
ออกเดินทางจากนครคุณหมิงตรงเวลา
ด้วยรถไฟความเร็วสูงขบวนนี้ค่ะ
ค่าตัวก็ตกประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ บาทต่อคน
ผ่านมา สาม ชั่วโมงเราก็เดินทางมาถึงเมืองขายหลี่ตรงเวลาที่กำหนด
หากโดยสารรถบัสในเส้นทางเดียวกัน
จะต้องใช้เวลามากกว่า สิบ ชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะ

มื้อแรกเราได้ลิ้มชิมรสอาหารท้องถิ่นนานาชนิด

ปลาต้มส้มที่ใช้ปลาแม่น้ำมาต้มกับผักนานาชนิด
ปรุงรสให้ออกเผ็ดนิดเปรี้ยวหน่อย
อาหารมื้อนี้ทำรับรองแขกพิเศษ
โดยเฉพาะปลาต้มส้มที่เชื่อกันว่า
หากได้กินแล้วจะทำให้มีความสุข
มีกินมีใช้ไม่มีหมด
ท้องแล้วออกสำรวจแหล่งท่องเที่ยวกัน
อุทยานวัฒนธรรมแห่งชาติขายหลีบ
เป็นจุดแรกที่เรามาเช็คอินกันค่ะ
เอกลักษณ์ของที่นี่ก็คือบ้านไม้
ที่มีอายุเก่าแก่นับห้าร้อยกว่าปี
จากนั้นออกเดินทางไปกันต่อที่เมืองเจิ้นหยวน
ชมสถาปัตยกรรมโบราณและอาคารบ้านเรือนเก่าแก่
ที่ปลูกสร้างเคียงข้างแม่น้ำอู่ยาง
ในหมู่บ้านมีถ้ำมังกรเขียว
ภายในมีวิหารสามลัทธิ
ให้นักท่องเที่ยวได้มากราบไหว้

ซึ่งหากมองลงมาก็จะเห็นหมู่บ้านเหมือนสัญลักษณ์หยินหยาง
โดยมีแม่น้ำหยางเป็นเส้นแบ่งค่ะ

เมืองนี้จะสวยงามด้วยแสงไฟที่ประดับประดาตามอาคารบ้านเรือน
นักท่องเที่ยวจะได้ชมการแสดงที่บอกเล่าความเป็นมาของเมืองนี้
และยังสามารถเดินช็อปได้จนถึงเที่ยงคืนค่ะ
หมู่บ้านชนกลุ่มน้อยชาวต้งที่ใหญ่ที่สุดในจีน
เป็นอีกแหล่งท่องเที่ยวที่รัฐบาลเชิญให้คณะทัวร์ไทย
ไปสัมผัสวิถีชีวิตในแบบดั้งเดิม
สัญลักษณ์ของที่นี่ก็คือหอกลอง
ที่ใช้ประกอบพิธีกรรมในช่วงเทศกาลสำคัญต่างๆ
และสินค้าที่นักท่องเที่ยวไม่ควรพลาดเลยก็คือเครื่องเงินค่ะ

การท่องเที่ยวไทยที่ทำอยู่ปัจจุบันนี้
ก็คือเอาผลิตภัณฑ์สินค้าจากชนบท
นะครับแล้วก็สร้างเศรษฐกิจของชนบทนี้

จีนได้บทเรียน
ในการ ไปเรียนรู้จากไทยจากสิงคโปร์มา
แล้วมาปรับใช้ในวิถีในแนวทางของการท่องเที่ยวของเขา
เขาถึงประกาศได้ว่านะครับว่า
เมืองจีนจะเป็นเมืองที่ นำเข้านักท่องเที่ยวมากที่สุดในโลก
แล้วก็จะเป็นประเทศที่ส่งออกนักท่องเที่ยวมากที่สุดในโลก
นักท่องเที่ยวที่ได้มาเยือนหมู่บ้านแห่งนี้
จะได้สัมผัสการนั่งกินข้าวบนโต๊ะอาหารที่ถูกนำมาต่อกันยาวเป็นกิโล

และในช่วงค่ำคืนก็จะได้ชมการแสดงจากภูมิปัญญาชาวต้ง
ที่ได้รับยกย่องให้เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม
การเดินทางมาสำรวจเส้นทางท่องเที่ยวในครั้งนี้
สมาคม สมาพันธ์ ผู้ประกอบการทัวร์ไทย ยังได้ร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับการท่องเที่ยวจีน
รัฐบาลจีนได้รับปากว่าจะร่วมมือกับไทยในการพัฒนาการท่องเที่ยวระหว่างประเทศ
รวมทั้งให้งบประมาณสนับสนุนเพื่อกระตุ้นให้นักท่องเที่ยวไทยเดินทางมาท่องเที่ยวเมืองต่างๆ
ทางภาคตะวันออกเฉียงใต้ของมณฑลกุ้ยโจวที่พร้อมจะเปิดรับนักท่องเที่ยวนานาชาติแล้วค่ะ
วิทยวัฒน์รัตนถ่ายภาพ สรัญญาคงอยู่ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน